ผมอยากจะให้สองท่านตอบคำถามนี้พร้อมกันนะ

ที่ร้อยเอ็ดมีบ้างไฟมีคนเยอะ

มีรถแห่ดนตรีสดแล้วมี

ถูกต้องนะครับทั้งคู่เลยครับมีความสนุกฮะ

วัยรุ่นสี่ห้าคนรุมทำร้ายผู้ชายคนเดียวครับ
ท่ามกลางชาวบ้านจำนวนมากในงานบุญบ้างไฟ

ตำบลแวงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
หลังเกิดเหตุนะกลุ่มวัยรุ่นพากันหลบหนีไป

ก็คือนายสายันโฮมแพนอายุห้าสิบห้าปี
ใบหน้าปูดบวมเลยนะเขาโดนเข้าไปนะ

แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลโพนทอง
การจัดงานบุญบ้างไฟเพื่อถวายเจ้าปู่ศรีจันทร์
นอกจากจะมีหนังกลางแปลงแล้วนะครับ
มีตัวเร่งปฏิกิริยาคือมีการแสดงดนตรี
มีกระบวนแห่นะครับเป็นขบวนแห่บ้างไฟ
หลังจากเกิดเหตุนายสายันถูกกลุ่มวัยรุ่น

เจ้าหน้าที่จึงสั่งหยุดพอเลิกตีกันนี่นะฮะ
นางจันสีเมืองแวงอสมบ้านคำแค่เล่า
บอกว่าไอ้คืนเกิดเหตุเป็นช่วงค่ำ
กำลังจะเลิกขบวนแห่บ้างไฟแล้ว
แต่ก็ยังมีกลุ่มคนมาร่วมงานมาเต้นหน้ารถแห่ดนตรีสดนะครับ

ขณะนั้นไม่มีมีอาการเมานะตอนนั้นน่ะเมาจนถูกวัยรุ่น

เรื่องต้นตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำ
แล้วจะเรียกผู้เสียหายมาไกล่เกลี่ยเจรจากันสิ

เพราะตำรวจถือว่าคนที่ถูกทำร้ายก็เจ็บไม่เท่าไห

ครั้งหน้านะขอข่าวที่เป็นงานบุญแล้วไม่ตีกันได้ไหม
โอ้โหจะหาได้ไหมบ้านไหน
นะบ้านไหนทำได้โชว์หน่อยส่งมา
ให้เป็นตัวอย่างที่ไทยรัฐทีวีเดี๋ยวจะออกข่าวให้